การส่งเสริมให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย
ก็เป็นหนึ่งในมาตรการที่จะลดผลกระทบจากปัญหาภัยแรงนะครับ
โดยเกษตรกรที่จังหวัดสุรินทร์ก็เลือกที่จะปลูกผักไฮโดโปรนิก
เพราะว่าสร้างรายได้ดีกว่าการปลูกข้าว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ส่วนผักไฮโดรโปนิกกว่า สี่สิบ โรงเรือนของภูรินทร์บุญภพหัวหน้ากลุ่มเกษตรกร
ผู้ปลูกผักไฮโดรโปนิกตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่หันมาปลูกผักไฮโดรโปนิกเมื่อ หก ปีที่แล้ว
เป็นอาชีพเสริมนอกเหนือจากการปลูกข้าวเพื่อช่วยลดผลกระทบจากปัญหาภัยแล้ง
เพราะผักชนิดนี้ใช้น้ำน้อยเมื่อเทียบกับการปลูกข้าว
ไม่ต้องรอน้ำรอฝน สามารถปลูกได้ในช่วงฤดูร้อน
โรงเรือนเป็นลักษณะใช้น้ำหมุนเวียนเพียงแค่แปดร้อยลิตรต่อหนึ่งรอบการเพาะปลูก
คือเราปลูกโดยที่ไม่ต้องรอฟ้ารอฝน
มีน้ำแค่น้อยนิดนะครับบ่อบ่อดินไม่ใหญ่มากสามารถปลูกได้ทั้งปี
ปีหนึ่งก็ประมาณสิบกว่ารอบต่อแปลงได้
แล้วก็เราสามารถควบคุมต้นทุน
แล้วก็สามารถมีรายได้ผลผลิตทุกวัน

ร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มปลูกผักไฮโดรโปนิก สามสิบสาม พื้นที่
สร้างโรงเพาะปลูกกว่า สามร้อย โรงเรือน
เนื่องจากการลงทุนปลูกผักไฮโดรโปนิก
จะลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาทต่อโรงเรือน
ให้ผลผลิต แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อโรงเรือน

ทำให้มีผลผลิตออกมาขายตลอดทั้งปี
มีกำไร สองพัน บาทต่อโรงเรือน
ปัจจุบันมีรายได้เฉลี่ยหนึ่งแสนบาทต่อเดือน

เมื่อเทียบกับการปลูกข้าวที่ทำได้เพียงปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
มีรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือ ห้าหมื่น บาทต่อรอบการเพาะปลูก
ในยุคที่คนไทยรักสุขภาพนะคะ
ก็จะนิยมทานผักไฮโดโปรนิกกันค่ะ
ซึ่งทำให้ราคาขายที่อยู่ในท้องตลาดนั้นก็จะสูงด้วยนะคะ
เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม
ถือว่าสร้างรายได้ดีให้กับเกษตรกร
และเกษตรกรบางส่วนนั้นก็หันมาปลูกพืชชนิดนี้
เป็นอาชีพเสริมนะคะแทนที่จะปลูกข้าวอย่างเดียวค่ะ
ภูลินยังแนะนำว่าเกษตรกรที่สนใจจะเพาะปลูกพืชอื่น

รัฐบาลควรส่งเสริมให้ความรู้อย่างจริงจัง

โดยให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐเข้ามาปล่อยสินเชื่อมากขึ้น
เพราะการปลูกผักชนิดนี้มีต้นทุนสูง
พร้อมหาช่องทางการตลาดให้ด้วย
หน่วยงานราชการต่างเนี่ยก็น่าจะมีการ
ดำเนินการจัดอบรมสำหรับกลุ่มที่สนใจจริงนะครับ
กลุ่มที่สนใจเป็นทำเป็นธุรกิจจริง
ก็คือมีการอบรมมีการคือทางเนี้ยส่วนของผมเนี่ย

ส่วนผักไฮโดโปรนิกแห่งนี้กำลังออกไปบุกตลาดอาเซียน

โดยเฉพาะผู้ซื้อกลุ่มโรงแรมที่มีความต้องการผักชนิดนี้สูง
ทำให้ราคาขายส่งผักไฮโดรโปนิก
จะเพิ่มขึ้นเท่าตัวอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม
สิริพักกมลไตรตรึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวี